คุณผู้ชมไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้าง
ดูคลิปรถเก๋งจอดอยู่ข้างทาง
แต่ถูกรถกระบะพุ่งชนอย่างแรง
ทำให้คนขับรถกระบะเสียชีวิต
และเหตุการณ์นี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกห้าคน
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนถึงสาเหตุ
นะครับ นี่แหละครับคลิปเหตุการณ์นี้นะครับก็มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลด้วย
แล้วก็มีการถามว่าตกลงแล้วใครผิดใครถูกนะฮะ
ระหว่างรถที่เขาจอดอยู่กับรถที่มาชนเนี่ยนะครับ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถยนต์ที่ถูกชนท้าย
ขณะที่จอดอยู่ข้างทางแล้วก็ชนแรงมาก
รถที่ชนคุณที่มันกระเด็นไปข้างหน้าพลิกคว่ำอยู่ข้างหน้านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณบ่ายสามของเมื่อวานนี้
บนถนนมิตรภาพขาเข้าตรงข้ามสถานีขนส่งแห่งที่๒
ตำบลสำรานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
รถเก๋งฟอร์ดขับมาแล้วก็มาจอดชิดซ้ายบนไหลทางนะครับ
ก่อนจะถูกรถพลิกอัพสีขาวพุ่งชนท้ายอย่างแรง
แล้วรถพลิกอัพเสียหลักกระเด็นไปชนต้นไม้ข้างทาง

เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า คน
คือคนขับรถกระบะเป็นชายชาวนิวซีแลนด
อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนี้เสียชีวิตติดในซากรถนะครับ

ตำรวจก็ต้องสอบปากคำคู่กรณี
คือคนขับรถเก๋งฟอร์ดที่จอดข้างทางนี้อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็ผู้บาดเจ็บที่อยู่ในรถกระบะทั้งหมด
ก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าเหตุการณ์มันเกิดในลักษณะไหนอย่างไรนะครับ